ค่ะคุณผู้ชมความช่วยเหลือยังคงหลั่งไหลลงสู่ภาคใต้นะคะ
เช่นกันเรายังคงตรวจสอบสถานการณ์ภาคใต้ที่นครศรีธรรมราชเป็นอีกที่หนึ่งที่เจอหนักเช่นกันนะคะ

ชาวบ้านหมู่หกตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางค่ะก็เตรียมความพร้อมรับมือที่จะต้องรับกับฝนระลอกใหม่ในสัปดาห์หน้านี้ด้วยนะคะ
โดยการเตรียมเงินส่วนตัวค่ะไปปรับพื้นที่ให้เส้นทางน้ำนั้นผ่านไปได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ
ที่หมู่ที่หกตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชครับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ได้รับ สถานการณ์น้ำท่วมเมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
โดยทางซ้ายมือนี้เป็นโรงเรียนวัดหลักช้างซึ่งในช่วงปีใหม่นั้นเกิดน้ำท่วมขังกว่าหนึ่งเมตรนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่รุ่มต่ำกว่าพื้นถนนในการสัญจรครับ
ทำให้ชาวบ้านหลังจากที่น้ำลดแล้วก็ตัดสินใจกับส่วนราชการในการบูรณะพื้นที่ใหม่ครับ
จะเห็นได้ว่าด้านหลังผมที่มีท่อสีขาววางอยู่ในการขุดลอกนะครับ
จะถูกดินถมลงไปเพื่อปูเป็นถนนสายใหม่ให้นักเรียนเดินทางเข้าไปในโรงเรียนได้ง่ายขึ้นครับ
และลอดลาดยาวมาทางนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีทางน้ำไหลผ่าน
อันนี้คือปริมาณน้ำขังที่เกิดขึ้นหลังจากตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
ซึ่งชาวบ้านกับผู้อำนวยการโรงเรียนกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ตัดสินใจที่จะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ใหม่
ทำให้เกิดการระบายน้ำจากบริเวณ อำเภอทุ่งสงกับนาบอนที่อยู่ด้านหลังนะครับ
ระบายออกมาผ่านชุมชนผ่านตลาดและเกิดเป็นเส้นทางน้ำใหม่
ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับนายกเทศบาลที่จะมาบอกว่าโครงการที่เกิดขึ้นตรงนี้จะนำไปสู่อะไรบ้าง
หลังจากนี้เราจะเห็นภาพอะไรที่เกิดขึ้นถ้าเกิดเกิดสถานการณ์น้ำท่วมครับ

หลังจาก ประสบภัยเมื่อปีใหม่ก็ได้ คิด กับทางนายอำเภอทางส่วนราชการได้ทำการขุดลอก
จาก ด้านหน้าโรงเรียนเพื่อไปสู่แก้มลิง แม่เคงแล้วก็น้ำจะไหลผ่าน สู่ลงคลองมิน
น้ำหลังจากถ้าเกิด น้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งก็สามารถจะเปิด ทางน้ำให้ไหลรวดเร็วขึ้น
สามารถแก้ปัญหาให้กับชุมชนและโรงเรียน อย่างรวดเร็ว

จะมีฝ่ายอยู่ด้านล่างของแม่เคงสามารถใช้ เกี่ยวกับการประปา ต่อไปได้ครับ
เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเกิดสถานการณ์น้ำขึ้นเนี่ยน้ำเราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
แต่ว่าพอเราทำทางน้ำหลังที่จะทำกำลังทำกันอยู่เนี่ยฮะพอทำเสร็จแล้วเนี่ยเราเราจะเอาน้ำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างฮะ
เช่น มีที่เก็บกักน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรในภาคฤดูแรงได้
แล้วก็ใช้ผลิตเป็นน้ำดิบเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ต่อไปครับ
อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างของชุมชนที่บริหารจัดการแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะครับ
ซึ่งชาวบ้านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกกับเราว่า
การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างฉับพลันและใช้งบประมาณส่วนตัวในการบริหารจัดการครับ

ชาวบ้านเองก็จะออกแรงออกกำลังกันช่วยกันจัดการพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ
โดยเฉพาะพวกวัชพืชที่อยู่บริเวณริมทาง
ซึ่งจะทำให้เกิดต้อนรับกับต้อนรับกับสถานการณ์น้ำท่วมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบหก หลังจากนี้เป็นต้นไปครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ขอบคุณคุณเจนศักดิ์ด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมของที่ใต้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับปี ห้า
คือเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะเวลาตกมาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะท่วมแต่ว่ามันก็ระบายเร็ว
แต่แปลกปีนี้เนี่ยตกมาไม่เยอะเท่า ห้าสี่ นะ แต่ท่วมสูงแล้วก็ระบายช้า
เพราะว่ามีสิ่งที่มันกีดขวางทางน้ำไงคะ
ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างหรือว่าวัชพืชต่างด้วยนะคะ